ร้องได้ให้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปกิตา นามสกุลใจนวล ชื่อเล่นชื่อขวัญ อายุ สิบสาม ปี ปัจจุบัน หนูเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง
อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายค่ะ
ที่บ้านของหนูมีสมาชิกครอบครัว

น้องขวัญเขาเป็นคนที่น่ารักอะค่ะ
มีอะไรที่ในบ้านช่วยได้เขาก็จะช่วยอย่างเงี้ยค่ะ

บางครั้งก็ช่วยแม่ทำงานบ้านบ้าง

ให้เขาช่วยทำแทนอย่างเงี้ยค่ะ

เป็นเส้นเลือดหัวใจเกิน หลอดเลือดหัวใจตีบ
แล้วก็ไอ้ผนังกั้นหัวใจห้องล่างรั่ว

น้องขวัญนะตอนนี้หลังเขาใหญ่ขึ้นทุกวันแล้ว
กระดูกหลังคดต้องได้รับการผ่าตัด
แต่ว่าหนูไม่มีค่าเดินทางที่จะพาลูกไปผ่าตัดค่ะ
ต้องไปทำที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่กรุงเทพที่เดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ยายของหนูชื่อเล่นชื่อว่าบัวค่ะ
อายุหกสิบหกปีค่ะ
มีโรคประจำตัวก็คือโรคความดันเบาหวานไขมันค่ะ
ทุกวันนี้แม่ก็มีเขาคนเดียวนั่นแหละ
ให้แม่ยายพึ่งมั่งให้แม่มันพึ่งมั่งอย่างเงี้ย

พี่ชายเคยประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์คว่ำความจำเสื่อมโดยจำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ
ผมชื่อต้นนะครับ เป็นพี่ชายของน้องขวัญนะครับ
ตอนนี้ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ
ผมก็ค่อยๆคิดค่อยๆพูดอะไรนะครับ
เผื่อจะได้จำว่าเราทำอะไรไปอย่างเงี้ยครับ

ว่าเพราะว่าน้องไม่ค่อยจะสบาย โอก็เสียใจนะครับ

เป็นค่ารักษาพยาบาลของตัวเองของลูกสาวค่ะ
ตอนน้องขวัญเด็กๆอายุประมาณสองเดือน
สมองเขาโตเกิดน้ำคั่งที่สมอง
หมอก็ต้องเจาะแล้วใส่บอลลูนที่หัวค่ะ
ความฝันของหนูก็อยากเอาเงินมาใช้หนี้ที่แม่กู้ยืมมาค่ะ
ก็ที่เหลือก็อยากเป็นค่ารักษาพยาบาลค่ะ
ผ่าตัดหัวใจและผ่าตัดข้างหลังอะค่ะ
ทุกวันนี้หนูเจ็บปวดทรมานมากเลยค่ะ
กระดูกสันหลังตรงนี้ค่ะเขาจะเบียดกระดูกก้นกบ

เวลาเขานั่งนานๆเขาก็จะปวดอย่างเงี้ยค่ะ
ยืนนานๆก็จะปวดแสบปวดร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เจ็บแสบค่ะ มันจะร้าวไปทางหลังเลยอะค่ะ
ก็เจ็บทรมานหรือว่าเจ็บมากกว่านี้ก็ไม่อยากบอกใครค่ะ
อยากให้น้องขวัญนะได้รับการผ่าตัด
ไม่ว่าจะเป็นทั้งโรคหัวใจและโรคกระดูกหลังค่ะ
ถ้าหายก็อยากได้ให้ร่างกายแข็งแรง
จะได้ทำงานมาดูแลแม่ค่ะ
อยากให้ลูกตั้งใจเรียน

แม่ไม่รู้ว่าแม่จะส่งลูกถึงฝั่งได้เมื่อไหร่
หมดกำลังแม่เมื่อไหร่

ลูกจะเอาเงินมาใช้หนี้ให้แม่เน้อ

เจ้า แม่ก็ฮักลูกเจ้า
วันนี้เรามาพบกับเด็กหญิงคนนี้เลยนะครับน้องขวัญนะครับ
แม้ร่างกายจะไม่เต็มร้อยแต่สองมือน้อยขอสู้เพื่อครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ครับ

ตรงกลางเลย
ครับ
วันนี้น้องขวัญเดินทาง

สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ

คุณแม่เนี่ยก็ไม่สบายเป็นโรคไตระยะท้ายแล้ว

ตัวขวัญเองก็ไม่ได้สมบูรณ์ ขวัญคะ พี่เห็น ครับ ค่ะ
ของขวัญมีอาการคดงอด้วยนะคะรอยที่อกก็มีนะคะขวัญมีอาการไม่สบายเป็นอะไรบ้าง
ครั้งแรกผ่าตัดหัว ที่ศีรษะเนี่ยนะครับผ่าตัด
ตอนนั้นขวัญอายุเท่าไหร่คะตอนที่ผ่าตัดที่ศีรษะ
ตอนนั้นยังจำความได้ไม่ชัดเจนมากใช่ไหมคะ

งั้นต้องไปถามคุณแม่เดิมทีเลยค่ะคุณแม่ขวัญคลอดออกมา
น้องดูเป็นเด็กยังไงคะสมบูรณ์ไหมหรือว่ามีอาการผิดปกติอะไรหรือเปล่า
พอคลอดออกมาน้องขวัญมีอาการตัวเขียว ต้องอยู่ในตู้อบตลอดอะค่ะ
และหลังจากนั้นเจ็ดวันเขาก็ส่งตัวจากเชียงรายมาทำการผ่าตัดที่เชียงใหม่ค่ะ

เพื่อว่าที่จะต้องใส่หลอดเลือดที่ชายโครงมาหาที่หัวใจอะค่ะ เพราะว่าหลอดเลือดของเขาตีบและทำให้ตัวเขาเขียว
ผ่าตรงนี้เสร็จแล้วหลังจากนั้นล่ะคะน้องก็เติบโตมาปกติไหมคะคุณแม่
อายุประมาณได้สองเดือน หลังจากนั้นก็เกิดอาการสมองโต น้ำคลั่งที่หัว อายุได้หกเดือน น้องขวัญก็เกิดอาการ กระดูกหลังคดอะค่ะ
หนูก็ไม่มีค่ารักษาที่จะไป
หลังจากนั้นหัวใจก็มีปัญหาอีก
ค่ะ เป็นเส้นเลือดหัวใจเกินนะคะ แกหายใจเหนื่อยหอบ ก็ต้องได้รับการผ่าตัดอะค่ะ

ที่เชียงใหม่อะค่ะ ที่หน้าอกที่เชียงใหม่อะค่ะ

ณตอนนี้ต้องผ่าอีกไหมคะ
หลอดเลือดที่เขาใส่อยู่ทุกวันนี้ต้องเปลี่ยนทุกสิบปีค่ะ
หมายความว่าทุกสิบปีน้องขวัญจะต้องผ่าทรงอกแล้วแหกกระดูกที่หน้าอกออกเพื่อไปเปลี่ยนหลอดเลือด

คุณแม่แค่ฟังก็กลัวแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะหนูถึงสงสารลูกอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
เราได้ฟังเรื่องราวชีวิตของครอบครัวของน้องขวัญไปแล้วนะครับ
วันนี้รายการของเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือครอบครัวนี้นะครับ

มารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราต้องการเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

ฝันจะเอาเงินหนึ่งแสนไปทำอะไรบ้างคะไหนเล่าให้พี่เป๊กฟังสิ

ค่ารักษาพยาบาลให้กับหนูและแม่ค่ะ

ขวัญจะต้องร้องเพลงในรายการของเราหกเพลงให้ถูกต้องทั้งหมด
เรามีตัวช่วยให้สามตัวช่วย

เริ่มกันที่เพลงแรกเพลงที่หนึ่ง

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมา

นี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
พี่อยากให้ขวัญได้ตังค์กลับไปเยอะเท่าที่ขวัญอยากจะได้
ทำยังไงกันนะเราถึงจะได้เงินเยอะ

นะคะถ้าร้องไม่ได้มีตัวช่วยนะคะ
ค่อยไปลูกค่อยคิดค่อยทบทวนเอาให้รอบครอบ
เพลงนี้เป็นเพลงแรกยังไงก็ต้องร้อง
เพราะว่ายังไม่มีเงินที่สะสมเอาไว้แต่ว่าสามารถใช้ตัวช่วยได้นะครับ
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
แล้วเพลงที่หนึ่งนี่แหละครับขวัญ จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ริง ค่ะแอบเห็นคุณครูนะคะ
คุณครูก็เชียร์เหมือนกันนะบอกว่าไม่ใช้หนูทำได้ลูก

นะเอาล่ะขอให้ความรักที่ขวัญมีให้กับทุกคน
ย้อนกลับมาที่ขวัญเป็นพลังนะคะ
ให้เพลงนี้ขวัญมีสติมีสมาธิและทำให้สำเร็จนะคะ
ขอให้ขวัญโชคดีค่ะเพราะว่าเราทุกคนที่นี่ก็รักขวัญเช่นเดียวกันค่ะ
เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย
กต้องทำให้ได้
เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
จากบ้านวันฟ้ามัว
มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ
หอบฝันเปื้อนน้ำตาเออเข้าเมืองเสียงดวงเดียวดาย
งานแลกรายได้ที่ใจสอหาไม่ตรงที่เรียนมา
ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว
เช่าห้องโสมสุขนอนเพื่อลดทอนรายจ่าย
จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน
หลังคาเรือนรูรัวข้างหัวเตียงแม่ จักรยาน
อีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน
น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน
ภาพหวังข้างใจย้ำเตือนฝันไม่เลื่อนแต่คงต้องรอ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือน
ใจฝันสายเลือดความมุ่งมันจากแม่นั้นยังมีมากพอ
ลูกแม่ ยังสู้ไหวแม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้า รอลูกขอทยอยส่งคืน ครับก็
เป็นเสียงร้องของน้องขวัญนะครับนักสู้ชีวิตของเรา
ร้องแบบตั้งใจร้องมากเลยตั้งใจร้องจริงดูได้เลย
เขารู้ว่าเขา มาทำเพื่ออะไรค่ะ

เราเห็นความสู้ค่ะของครอบครัวนี้จริง
สู้ของคุณแม่ที่เห็นลูกตัวเอง
โดนผ่าไม่รู้กี่ครั้งคุณแม่
แล้วลูกเองก็สู้ค่ะวันนี้
อย่างสุดพลังเลยจริงนะคะ

ขอให้อยู่กันไปนานนะคะ

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้อง

ได้
ครับ
ระวังล้มลูกระวังล้มระวังล้ม
ระวังรถ ระวังรถ
ร้องได้ให้ล้าน
เป็น ห่วงนะ ดีใจแต่ ว่าต้องค่อยๆเลยเอามือมา พื้นมันลื่น นะลูก ลื่น มันลื่น
มันลื่นพื้นมันลื่นมันลื่นมาก เดี๋ยวล้มแล้ว
เดี๋ยวจะไม่
เขียนฝันไว้ข้างฝานะครับ
ก็เป็นเพลงของคุณรัชนกศรีโรพันธ์ที่น้องขวัญร้องได้เมื่อสักครู่นี้
อนุญาตประกาศร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้ค่ะ
รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่นบาท
เพลงแรกกับการขึ้นเวทีครั้งแรก
แล้วน่าจะเป็นการได้ออกทีวีครั้งแรกของน้องขวัญด้วยนะครับ
สำคัญกับขวัญกับแม่ยังไงบ้าง
ค่ะสำคัญที่สุดค่ะ เพื่อจะเอาไปใช้หนี้ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาข้างหน้าเราจะมาคุยกับครอบครัวนี้อีกทีนึงนะคะ

ให้น่าค้นหามีเรื่องราวให้พวกเราได้ฟัง
เพื่อเพื่อให้กำลังใจและเพื่อเป็นกำลังใจ
วันนี้ก็ได้ไปหนึ่งหมื่นบาท

สำหรับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรานะครับ
ใครที่เป็นแฟนรายการเป็นแฟนของน้องขวัญ
หรือว่าเป็นแฟนใครก็แล้วแต่ติดตามชมกันได้นะครับ

นาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ ค่ะ

มีอีกรายการหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมนะคะ
เป็นรายการที่ช่วยพยุงคนลากย่าค่ะ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
พี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะ

กว่าจะพบกันใหม่นะครับวันนี้

ตอนที่เขาเกิดอุบัติเหตุนี้กระโหลกเขาร้าว

จำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ
ตอนที่ผมฟื้นขึ้นมาเนี่ยผมจำไม่ได้ครับ

ความรู้สึกของขวัญเป็นยังไงบ้างคะ

ครอบครัวของหนูต้องเป็นแบบนี้ด้วย

นของใครโทรมา

มาร้องรำพัน บอกว่าคนของฉันนั้นมีเขาเป็นเจ้าของ